ดีไม่ดีอาจจะเป็นสามีเธอด้วยคุณผู้ชม

รับแจ้งเหตุว่ามีคนโดนฆ่า มัดมือนะผูกข้อมือผูกคอ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครปฐม
เป็นห้องพักที่เขาแบ่งให้เช่าหลายสิบห้องเลยคุณผู้ชม
คนเช่าก็จะมีทั้งคนไทยมีคนเมียนมาเยอะเลย
จุดเกิดเหตุคือในห้องน้ำครับ ผู้ตายเนี่ยเป็นชาวเมียนมา
เป็นผู้หญิงอายุสักยี่สิบห้าปี ตอนไปถึงนี่ก็ร่างของเธอ
อยู่ติดกับอ่างน้ำเลยครับ แล้วก็ใส่เสื้อแขนกุดสีแดง
กางเกงขาสั้นสีดำดูตามร่างกายพบว่ามีสายปลั
หุงข้าวสีดำเนี่ยรัดข้อมือจนแน่นเลยนะและที่ลำคอก็มีสายไฟสีดำ
ผูกไว้กับขื่อห้องน้ำคุณผู้ชมแบบเนี้ยโอ้โห สภาพศพครับ
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันครับ
ไปถามคนดูแลห้องเช่าแล้วก็พยานแวดล้อมทราบว่า สาวคนที่เสียชีวิต
เพิ่งมาพักที่นี่ได้แค่สองเดือน แต่ว่าทางผู้ดูแลห้องเช่าเนี่ย
ไม่ได้ขอเอกสารประจำตัวของเธอเอาไว้ โดยผู้ตายกับสามีทำงานที่โรงงานน้ำแข็งครับ
ปกติทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยแล้วฝ่ายภรรยามักจะต่อว่าสามีวันนี้ไม่ยอมทำงานเลย
แล้วก็ทุบตีสามีตลอดแต่ครั้งนี้คาดว่าฝ่ายสามีอาจจะหมดความอดทนแล้วครับ
ก็เลยทำร้ายภรรยาแล้วหลบหนีไป ตอนนี้เนี่ยยังติดต่อตัวผู้ชายไม่ได้ครับ
เพื่อนที่ทำงานของผู้ตายบอกว่าช่วงสองวันมานี้นะ ไม่เห็นสองสามีภรรยาชาวเมียนมาออกไปทำงานเลย
เท่าแก่ก็เลยให้มาตามที่ห้องแต่พอมาถึงห้องกลิ่นมาก่อนเลยฮะ
กลิ่นมาก่อนโชยออกมาจากห้องตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะอาจจะเป็นแมวตายหรือเปล่า
บนหลังคาก็เลยปีนบันไดขึ้นไปดูปรากฏไม่ได้เจอแมวคุณผู้ชม
เจอชาวเมียนมาที่เป็นผู้หญิงคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำครับ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองนครปฐมก็พยายามตามตัวคนร้ายอยู่
คาดว่าน่าจะเป็นสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละที่น่าจะก่อเหตุครับ

สองข่าวนี้หนักหน่อยนะข่าวดอมก็